เขาแชร์แล้วก็คอมเมนต์สนั่นกันอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าที่เด็กพูดเนี่ยเด็กเห็นอะไร
เรื่องผีป่ะใช่อันนี้ไหม

คุณผู้ชมและคนในรถซึ่งเป็นพ่อแม่ก็เชื่อ
ในคำพูดลูกว่าลูกเห็นผี
พ่อขับรถแม่นั่งข้างลูกนั่งข้างหลัง
ขับรถผ่านวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
พอผ่านไปได้สักแป๊บหนึ่งเด็กเป็นเสียงเด็กพูดขึ้นมานะ
เสียงลูกพูดขึ้นมาพ่อพ่อทำไมเขาตามหนูล่ะ
ทำไมเขาตามหนูล่ะพ่อถามใครตามแล้วอยู่ที่ไหน
นั่งอยู่ข้างหลังพ่อพ่อทำไมเขายังอยู่ล่ะ
และคนในโลกโซเชียลบอกผีแน่คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
พ่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลลูกจะสวดมนต์
ถ้าเขาไม่ลงไปนะหันมองใครลูก ลงไปยัง ลงไปยัง อานุภาเวนะชิตังริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัพพมานุภา ปริ โต สรามิชินปัญชเร คน ก็ ตาม อีกแล้วอะก็ตา
โอ้ยตอนแรกตามคนเดียวก็พอ
พอเมื่อกี้บอกมันตามมาอีกแล้วตามมาสองคน
เมื่อคุณพ่อขับรถผ่านหน้าวัดชื่อว่าวัดตองปุนะ
ที่จังหวัดลบบุรีเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
ช่วงเวลาโพเพหกโมงสิบห้านาทีตอนเย็น
แล้วอยู่ลูกสาวทักขึ้นมาเพราะมีคนตามมานั่งอยู่หลังรถ
ทีนี้กลายเป็นเสียงสวดมนต์ในรถเพราะพ่อต้องสวดมนต์แล้ว
คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเส้นแถววัดตองปุคนเจอผีบ่อยมาก
แล้วก็เส้นนี้ที่พ่อกำลังขับอยู่เส้นท่ากระยางไปคันคลอง
แผ่เมตตาอยู่ในรถ แล้วลูกบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ลูกบอกว่าพ่อเขามาอีกสอง
จากที่พ่อสวดมนต์แผ่เมตตาพ่อบอกว่าได้กลิ่นธูปอ่อนๆคิดว่าผีที่ตามมาไม่รู้กี่ตนต่อกี่ตนเนี่ยก็คงมารับส่วนบุญไปหมดแล้วหวังเหลือเกินจะถูกรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมสี่ อี พี สี่ภาค
ที่พ่อเอาคลิปมาลงได้ยินเสียงเด็กไหมฮะ

พ่อเขาตามหนูมาพ่อเขาตามหนูมา
ถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณจะคิดว่าลูกพูดถึงอะไร

จะไม่ใช่คือน้องใช้ลักษณะน้ำว่าอยู่สองคน
แต่ดูฟังไปตลอดคลิปแล้วเนี่ย
ดูไม่น่าจะหมายถึงคนสักเท่าไหร่เลย

มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นเยอะมากเลยนะ
ผมยกตัวอย่างแค่ความคิดความเห็นนี้ละกันนะฮะ
บางคนบอกว่านี่แล้วลูกได้สวมพระไหม

แล้วพอถึงบ้านนะลูกจำอะไรไม่ได้
พ่อพยายามเค้นถามลูกเมื่อกี้เห็นคนเห็นอะไรเห็นอะไรหรือเปล่า
น้องจะจำไม่ได้ได้ยังไงคุณน้องพูดเป็นฉากเลยนะเนี่ย
มีตามอยู่ข้างหลังมีสองคนมีอะไรแบบนี้จำ
ลูกบอกจำไม่ได้ลูกบอกจำไม่ได้
มีคนเข้ามาคอมเมนต์แหละบอกว่าแถววัดตองปุคนเจอผีบ่อย
แล้วก็เส้นท่ากระยางไปคันคลองมีต้นตะเคียนวิญญาณเฮียนมากเลยนะครับ
แล้วบางคนบอกว่านี่เลขทะเบียนรถล่ะ
มีคนเข้าไปตอบฮะสองตัวท้ายคือ สี่
คุณผู้ชมฮะหลายคนสนใจสองวัดก็คือหนึ่งวัดตองปุ
จุดที่เด็กบอกว่าเห็นคนตามมา
เป็นจุดเริ่มต้นที่เด็กบอกว่าพ่อทำไมเขาตามหนูมา
นั่งอยู่หลังรถวัดตองปุอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ทีมข่าวของเราเดินทางลงพื้นที่ที่วัดตองปุละหนึ่งวัดแล้วนะ
และต้องไปอีกวัดหนึ่งคือวัดนิโคตร
นิโคตรคือที่ที่คุณพ่อบอกว่ารอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ผีตาม
เดี๋ยวพ่อจะกลับไปไหว้วัดนิโคตร
ไปไหว้สารเจ้าพ่อเทพ

วัดอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรี
คุณผู้ชมวัดเก่าแก่

คุณผู้ชมฮะวัดตองปุสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช

ส่วนวัดนิโคตรตอนนี้เหลือเพียงชื่อ
มีสารเจ้าพ่อเทพประทับอยู่เท่านั้น
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเป็นวัดเก่าแก่

เป็นวัดที่เคยมีการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบกันด้วย
ปัจจุบันนะเป็นวัดที่เรียกว่าโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ล้ำค่านะครับ

คุณผู้ชมฮะทั้งสองวัดสองพื้นที่ตามคำบอกเล่าผู้สูงอายุ
บอกเป็นสารที่ศักดิ์สิทธิ์มีวัตถุโบราณมากมาย
เป็นสารที่เก็บศพเก็บอัฐิคนที่เผาแล้วก็มีเจดีเก่า

นักข่าวไปพบคุณเป้เจ้าของคลิป
พบด้วยนะคุณนะคุณพ่อของเด็กเด็กชื่อน้องปาร์ตี้

พ่อเป้เล่าให้ฟังบอกเป็นครั้งแรกที่ใช้เส้นทางนี้นะฮะ
ส่วนตัวเชื่อว่าลูกสาวน่าจะเห็นเห็นอะไรบางอย่างเห็นผี
ตั้งแต่ที่วัดนิโคตรเพราะเป็นจุดแรกที่ลูกทักว่า

และตามอยู่แบบนั้นนาน สิบห้าถึงสิบห้า กิโล สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร
ส่วนที่คนถามกันมากว่าทำไมถึงสวดมนต์เก่ง
เป้เฉลยบอกว่าเป็นครูสอนพระพุทธศาสนาด้วย

ทีนี้ด้านของสับปะเหลอวัดตองปุนะนะครับ
สับปะเหลอสืบพงศ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าดูจากคลิปนะ

เชื่อว่ามีดวงวิญญาณเร่ร่อนมาก
ดวงวิญญาณเหล่านี้มาปรากฏให้เด็กเห็น

สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลและเด็กอาจจะเห็นเพิ่มมากขึ้น
เพราะวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวษีเขามารับส่วนบุญ

มันก็เลยสอดคล้องกับที่บอกว่าพอหลังจากนั้นก็ได้เป็นกลิ่นทูบอะไรใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นที่บอกว่าตามอยู่ก็หายไปแล้ว
แล้วลูกก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เอาจริงนะตอนที่แบบสวดแล้วบอกว่าอะไรนะมารับส่วนบุญแล้วมองไป
เห็นว่าตามมาเพิ่มอีกเป็นสองคน

คนเข้าไปดูเข้าไปคอมเมนต์มหาศาลนะ
แล้วคนก็อยากไปทั้งสองวัดนี้เลยนะ
ใช่คือถึงบอกไงว่าข่าวนี้
เอาจริงภาพจากกล้องหน้ารถมันไม่มีอะไรหรอก
แต่ต้องนั่งฟังเสียงน้องฟังเสียงเด็ก
ถ้าเกิดว่ารถคันนี้มีกล้องหลังล่ะคุณ